ตามโซเชียลของเขา ขอต้อน

กับรายการ

ก็จะเปิดปากเดี๋ยวคุณรับฝาก

เพราะเป็นรายการใหม่แก่กล่องชื่อรายการ
ว่าเปิดปากกับภาคภูมิ

แขกรับเชิญพิเศษเทปแรกเขาบอกว่า
เข้มข้นสนุกสนานแล้วก็แบบน่าติดตามมาก

ที่ตอนนี้กำลังพูดคุยกันอยู่เยอะมาก

อยู่แล้ว สดฮะสดทุกวันนะครับจันทร์ถึงศุกร์นะฮะ โอ้โหอันนี้คือสดๆเลย
ทุกเรื่องราวครับ ค่ะ คือการเมืองเศรษฐกิจสังคม
ใครอยากมาเปิดปากฝากเลยนะ ได้ งั้นถามพี่อุ๋ยเลยละกัน

การบันเทิงมีสะเทือนแน่นอน

ถ้าเปิดแล้วเนี่ยเขาจะไม่ได้ชอบทั้งวงการนะ

ไม่รู้ว่าพี่อุ๋ยจะกล้าเปิดปากคนนี้หรือเปล่า
คนนี้เราสืบมาว่าพี่อุ๋ยเนี่ยชื่นชอบเขามาก
แล้ววันนี้ถือเลิกดี

ถ้าอยากจะให้รายการเปิดปากเปิดปากใครมากที่สุดใช่ไหมคะ
คิดว่าขอเป็นบอสนวัฒน์ละกัน
ค่ะก็คิดว่าคนนี้เนี่ยเขาน่าจะมีเรื่องเล่าเยอะนะคะ
แล้วก็กระแสก็ไม่หยุดมีเรื่องให้พูดไม่หยุดนะคะ
ถ้าสมมุติว่าให้หนูไปรายการเปิดปากใช่ไหมคะ
ก็อยากจะให้สัมภาษณ์เรื่องความรักละกัน
の虜になってしまえばきっとこの เรื่องความรักจะเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยได้สัมภาษณ์ที่ไหน
ขอแสดงความยินดีกับพี่อุ๋ยด้วยนะคะ
ว่ายังไงก็สนุกอยู่แล้วแล้วก็ปังแน่นอนรอติดตามค่ะ
พี่อุ๋ยเสียอาการเลยอะเขินมากเลยทำไม

ทีมงานสืบทราบมาจากในลิฟต์นะคะว่าพี่อุ๋ยชื่นชอบอิงฟ้า

พี่อุ๋ยคือเขินมากค่ะเป็นหน้าแดงแล้ว พี่อุ๋ยค่ะไม่เป็นไรค่ะ
อิงฟ้าไม่มาตอนนี้มีพวกเราสามคน แต่แต่แต่แต่ โอ้โห พอได้ป่ะคะพี่อุ๋ย
คืออย่างนี้ระหว่างพี่นวัดกับอิงฟ้าอยากเปิดปากใครก่อนกันคะคิดว่า
นี่ความจริงพูดตรงนะทั้งคู่เนี่ยคือคือแขกรับเชิญที่ความจริงเปิดปาก

มีประเด็นเรื่องค่ายเก่าค่ายใหม่ว่าอะไรไปหลากหลายประเด็นเหมือนกัน
เราก็เห็นเขาตามโซเชียลตามข่าวแต่เรารู้สึกว่า สวยน่ารักสวยเห็นแล้วใจ
เขามั่นใจแล้วเขาไปไหนเขาทำให้คนมีความสุขตลอด
พี่อุ๋ยก็มีความสุขใช่ไหมคะเวลาดู

เอาเป็นว่าก็ติดตามนะคะ รายการใหม่เปิดปากกับภาคภูมิค่ะย้ำกันอีกทีหน่อยค่ะ ค่ะ บ่ายสามโมงครึ่ง
ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะฮะมาเปิดปากเปิดความจริงกันที่